คู่กัดสะบัดข่าว

สวัสดีค่ะไทยรัฐ เร็ว ไอรีน อ๋อสวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชนะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีคุณชิสา มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับ
เราสองคนคุณชนะและชิสาในรายการ

ย้ำกันตรงนี้จะได้จำกันได้ พูดถึงเรื่องที่เห็นไปเมื่อสักครู่กันดีกว่า น้องหนูใครก็ไม่รู้นั่นสิ
รู้สึกจะชื่อไอริน น้องไอรินอายุขวบเดียวเท่านั้นเอง โอ้ต้องบอกว่าแฟนๆรายการของเรา เอ๊ะมายังไงคลิปนี้มายังไง
ค่ะส่งคลิปนี้มาให้ดูเห็นไหมนั่งดูไทยรัฐทีวีตาแป๊ว
เลยค่ะแล้วคุณแม่ก็ถามว่าน้องไอรีนดูช่องอะไร

ขวบนึงไงกำลังฝึกพูดไง

สวัสดีค่ะ

คือน้องเขาหนึ่งขวบยังพูดไทยรัฐนี้ได้เลย

ตอนผมหนึ่งขวบผมยังพูดเป็นไทยรุดไทยรุดไทยเล็ดอะไรเลย

นั่นน่ะสิโอ้โหพูดออกมาได้ชัดเจนฟังก็รู้ว่าไทยรัฐ
ถูกต้องแถมยังมีการทักทายสวัสดีกันด้วย
เห็นไหมแฟนคลับของเราตั้งแต่รุ่นแบบเบาะ
จนกระทั่งหลากหลายวัยเลยทีเดียว

แล้วก็มีทั้งบันเทิงอย่างเราด้วยในช่วงบ่ายมาปลุกคุณผู้ชมนะคะ
เพราะฉะนั้นถามคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่า
คุณชอบดูรายการอะไรในไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ

แล้วก็ส่งข้อความมาได้เลยนะคะ
ฟรีคุณชนะรออ่านอยู่ทุกข้อความ
มาผ่านทางช่องทางไลน์นะจ๊ะ

สำหรับรายการไทยรัฐนิวส์โชว์

คู่พระคู่นางแห่งการอ่านข่าวค่ะพี่อุ๋ยคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ กับใคร
พี่มิ้วเขมมาสอนหนูขาว
แล้วนี่ปัจจุบันมีคู่พระคู่นางคู่ใหม่บังเกิดขึ้นแล้ว
กับข่าวเย็นไทยรัฐ พี่เบิร์ตนัชทพงศ์และอีกคนคุณกระเต็นวราพร แน่นอน
หลากหลายหลากหลายรายการยกตัวอย่างเพียงเท่านี้
จริงมีอีกหลายรายการให้คุณผู้ชมลองส่งมาดูกันแล้วกันนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะช่วงแรกนี้อยากจะชวนคุยเรื่องของวัคซีนก่อน
วัคซีนโควิดนี่แหละคุณผู้ชมตอนนี้ทั่วโลกก็ฉีดกันหมดเลย
ที่ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการกลายพันธุ์ของไวรัสด้วย
แล้วก็อยากจะให้ทุกภาคส่วนทุกคนทั่วโลกได้ฉีดกันทั่วหน้า
ความคืบหน้าเป็นยังไงเรานำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ
ล่าสุดนายไม้ไรอันหัวหน้าฝ่ายฉุกเฉินขององค์การอนามัยโลกบอกว่า
ถ้าหากว่าสัดส่วนการฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้าทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้นเท่าไหร่
ก็ยิ่งช่วยลดความเสี่ยงการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิดสิบเก้าได้นะ
ถามว่าต้องฉีดเยอะขนาดไหนถึงจะลดการกลายพันธุ์ของเชื้อโควิดสิบเก้าได้
อย่างน้อยต้องแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคือเป็นแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งโลก
อ่านะเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความสมัครสมานสามัคคีกันด้วย
ตอนนี้กระจายไปกว่าหกสิบประเทศทั่วโลกแล้ว
ซึ่งคือสายพันธุ์อังกฤษอยู่เยอะเลย
ครับผมซึ่งทางผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกนะครับ
ช่วยกันสนับสนุนโครงการวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ขององค์การอนามัยโลก
เพื่อเพิ่มการเข้าถึงวัคซีนให้กับประเทศที่กำลังพัฒนาทั่วโลกครับ
คือเอาบอกตรงถึงแม้ว่าประเทศที่เขาใหญ่ร่ำรวยแล้วเขาอาจจะอยู่ได้มีเงินมีทองในการซื้อวัคซีน
แต่ถ้าประเทศเล็กเขาไปต่อไม่ได้มันก็กระทบกันทั้งโลกอยู่ดี
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกประเทศทั่วโลกต้องเร่งรณรงค์ฉีดวัคซีนกัน
บ้านเราตอนนี้ก็เร่งระดมนะคะในการฉีดวัคซีนวางแผนกันเป็นระบบเลย
เมื่อวานเราก็คิกออฟไปแล้วไงสำหรับวันแรกนะครับเพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยนะครับ
บรรยากาศในแต่ละจุดแต่ละจังหวัดเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนะครับคิกออฟไปพร้อมกันครับในเรื่องการฉีดวัคซีนนะ
ตั้งแต่เช้าตามนัดหมายที่ลงทะเบียนไว้แหละครับพอช่วงเย็นนะครับนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตนะครับ
หลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับเปิดเผยถึงยอดวัคซีนที่กระจายไปทั่วประเทศ
ในวันแรกสามารถฉีดไปได้ถึง สามแสนหกพันห้าร้อยแปดสิบ โดสนะครับ
โดยยังไม่รวม ข้อมูล การฉีด วัคซีนของ กรุงเทพมหานครครับแล้วเขาก็ไปเสร็จเลยนะคะ
ไปดูจุดฉีดวัคซีนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยก็คือศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
ตั้งเป้าฉีดเอาไว้หมื่นคนซึ่งก็เป็นไปอย่างราบรื่นดีเมื่อวานคุณทัศนัยก็ไปรายงานตลอดทั้งวันนะครับ
ซึ่งตั้งแต่เปิดให้ฉีดที่นี่มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมถึง หก มิถุนายนตอนนี้ฉีดไปแล้วรวม หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันยี่สิบแปด คนค่ะ
ครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับอีกที่หนึ่งที่เขาว่ากันว่ามาตามนัดแล้วหลายคนก็จับจ้องไปในพื้นที่นี้
ที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ นี่ครับกลุ่มผู้สูงอายุและเจ็ดโรคเรื้อรังนะครับมาฉีดแล้วสองร้อยยี่สิบหกคน
ช่วงเย็นนะครับนายบุญลือธรรมธนานุรักษ์นายอำเภอแม่แจ่มฮะก็นำรายชื่อทั้ง สองร้อยยี่สิบหก คน มารวมกับรายชื่อบุคลากรด่านหน้า
ที่ได้ฉีดแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนอีก สี่ร้อยเก้าสิบห้า คน
มารวมกันทำไม จับสลาก ใส่กล่องนี้เลย
หาผู้โชคดี ลูกวัว รับไปเลยโค นี่แล้วรางวัลคือ ว้าว
โคโคที่แปลว่าวัวน่ะเอาไปเลยหนึ่งตัวตามแคมเปญฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
จับแจกลูกวัวสัปดาห์ละหนึ่งตัว มีผู้โชคดีหรือยัง?
มีครับประกาศกันตรงนี้เลยครับก็คือนายจรรย์ดำรงเกียรติพนา
เจ้าหน้าที่อสมบ้านผาละปินะครับที่ตำบลแม่ศึกครับ
โอ้โหโชคดียินดีด้วยจริงทีนี้นายอำเภอพอจับได้แบบนี้
รีบโทรติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้เอาไว้แต่คงอยู่บนดอยอะค่ะคุณชนะ
ไม่มีสัญญาณเจ้าหน้าที่ก็บอกเดี๋ยวจะติดต่ออีกครั้งเพื่อแจ้งข่าวดีนี้
ว่าจะสะดวกมารับลูกวัวเองหรือถ้าไม่สะดวกนี่นะเจ้าหน้าที่จะพาวัวไปส่งให้ถึงบ้าน
ดีจังเลย โอ้นะแล้วตอนนี้ต้องบอกว่ามีหลายฝ่ายเนี่ยเขาบริจาคลูกวัวมาแล้วสิบห้าตัว
ดีนะ เออมาเป็นรางวัลนะเนาะ เอามาร่วมกับโครงการนี้ ใช่ค่ะลูกวัวนี่เขาพาไปทำมาหากินได้
ถ้าเทียบคนเมืองก็อาจจะเหมือนรถยนต์น่ะเป็นพาหนะชั้นดีเลยทีเดียว นะคะก็ถือว่าเป็นการรณรงค์ให้ฉีดวัคซีนกันทั่วหน้านะคะ ใช่แล้วล่ะ
เอ้าคุณผู้ชมครับยังไงซะอย่าลืมส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันหน่อยนะว่าคุณชอบรายการไหน
ในไทยรัฐทีวีของเรา อะเดี๋ยวจะรออ่านกันในช่วงหน้านะจ๊ะ ใช่แล้วค่ะเราอ่านค่ะ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้ามีเรื่องราวที่มาสะบัดข่าวกันอีกเยอะ
ซึ่งมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลย
อยู่ก็ยุบยุบเป็นวงกว้างเลยครับเรียกได้ว่ายุบตรงใจกลางลานจอดรถ
โอ้โหแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
แปลงร่างไปตามสถานการณ์จากรถหกล้อเป็นรถกับข้าว
ขายตั้งแต่สากะเบือยันเรือรบชาวบ้านแห่อุดหนุนกันเพียบ
โอ้โห เคยเห็นไหมหมาเหล็กคึกลำพองคึกขนองจริง
สำหรับเจ้าม้าเหล็กตัวนี้หรือคันนี้เขาบอกว่าเขาแปลงโฉมจนเท่

พ่อบ้านใจกล้าออกโรงเผยคำคมเด็ดงานนี้จะโดนใจแค่ไหน
หรือจะโดนอะไรตามต่อทุกเรื่องราวแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับ
บอกหน่อยแล้วกันว่าชอบรายการไหนในไทยรัฐทีวีของเรา

ก็ชอบรายการที่เราจัดกันไงสามคนกับน้องใบตองด้วยอีกคนนึงไง
ช่วงเช้าตลอดข่าวบอกว่าชอบดูตลอดข่าวดูทุกเย็นเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนตลอดข่าวมาแปดโมงครึ่ง

เออถูกเวลาแล้วรอติดตามกันได้นะจ๊ะส่วนใครชอบคู่กัดสะบัดข่าวก็ส่งมาคุยกัน
มีส่งมาแล้วพอดีเลยมีเศรษฐีป้ายแดงด้วยคุณชนะ ป้ายแดงก็ดีติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
ป้องกับน้องใบตองเป็นพิธีกร วันอาทิตย์วันอาทิตย์ติดตามกันนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่หลายคนติดตามแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจก็คือประเด็นเรื่องของเป๋าตังค์
เป๋าตังค์ อ๋อแอปเป๋าตังค์แอปเป๋าตัง
ใช่ที่เขาเนี่ยนะบอกว่าให้เรากดยินยอมในการเอาข้อมูลของเราไปให้บริษัทที่เกี่ยวข้อง
เฮ้ยคนบางคนบอกเฮ้ยได้ยังไงแบบนี้มีด้วยเหรอตอนนี้เรามีความคืบหน้าและรายละเอียดเรื่องนี้มาบอกกันนะคะ
เอาอย่างนี้เล่าให้ฟังก่อนเรื่องมันมีอยู่ว่าแอปเป่าตังค์ที่เราใช้กันส่วนมากเนี่ยก็คือใช้ไว้รับเงินจากโครงการของภาครัฐที่ช่วยเหลือต่าง
หลายคนก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจว่าจะต้องเอาข้อมูลเราไปให้ใครทีนี้ถามว่าแล้วจะให้เรายินยอมไปเพื่ออะไร
เหตุผลที่เขาบอกมาก็คือหนึ่งล่ะดิฉันสรุปสั้นนะ
คือเรื่องของการแจ้งข้อมูลที่เป็นสิทธิประโยชน์ต่างของเรา
อย่างที่สองคือเพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการวิเคราะห์หรือพัฒนาบริการต่าง
ตอบโจทย์ความต้องการที่เกี่ยวกับเรา
เหตุผลที่สามที่เขาบอกอยากให้เรายืนยันก็คือว่า
อยากจะให้ยืนยันตัวตนในการที่จะเข้าร่วมโครงการจากภาครัฐ

รวบรัดตัดตอนล่าสุดของล่าสุดจริงทางธนาคารกรุงไทยเองเนี่ยเขาก็ออกมา
ชี้แจงเรื่องนี้นะครับว่าตอนนี้แจ้งยกเลิกระบบ
ให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลบนแอปเป่าตังค์

เพื่อลดความสับสนความกังวลของผู้ใช้งาน
ส่วนผู้ที่ใช้งานที่ให้ความยินยอมไปแล้ว
ระบบจะยกเลิกให้แบบอัตโนมัติ

ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประชาชน
อาจจะทำให้เกิดความกังวลใจ
ก็ตัดปัญหาตรงนี้ไปแล้วเชื่อว่าคงจะมีการพัฒนาต่อไป
เอางี้ละกันบอกแบบง่ายเลยนะหลายคน
เวลาคุณเข้าไปในแอปพลิเคชันต่างหรือว่าในแอปของทางภาครัฐด้วยเนี่ย
เวลาจะกดยินยอมอะไรก็ตามเอางี้เพื่อความสบายใจ
คุณอ่านหน่อยคุณอ่านข้อกำหนดเขาหน่อยแล้วค่อยกดอินยอมนะ

กรุงไทยเขายกเลิกระบบยินยอมเปิดเผยข้อมูลบนแอปเป่าตังค์

เห็นด้วยกับคุณชนะเวลามีเงื่อนไขหรือว่า

หรือแต่ละฟังก์ชั่นระบบอะไรต่างอ่านนิดนึง
บางคนเอาง่ายกดยินยอมไว้ก่อนเลย
อ่านมาซะหน่อย ต้องอ่านหน่อยละกันเพื่อประโยชน์ของท่านเองนะอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันค่ะ
กรณีเพจนักเรียนเลว
ชื่อเพจนะ ชื่อเพจนักเรียนเลวชื่อเพจเขานะ ตกใจหมดเลย
เขาไม่ได้ว่าคุณคุณไม่ต้องตกใจนะเขาบอกว่าอะไรบอกว่า
คุณครูที่จังหวัดอุบลเนี่ยนะคะสั่งให้นักเรียนมายืนตรงเคารพทงชาติหน้าทีวีตอนแปดโมงเช้า
ถือว่าเป็นการเช็คชื่อเฮ้ยนักเรียนบอกได้เหรอยังไง
เนี่ยเขาแฉเป็นเป็นข้อความแชทเป็นข้อความแชทในไลน์เนี่ยบอกว่า
พรุ่งนี้ให้นักเรียนยืนเคารพทงชาติเวลาแปดโมงหน้าทีวีที่บ้านแล้วก็ถ่ายภาพมาส่ง

นักเรียนก็ถามว่าคืออยู่หน้าทีวีแล้วก็เปิดตอนแปดโมงใช่ไหม
ผมอยู่หอครับครูทำไงล่ะแต่บางคนเขาก็ยอมรับเงื่อนไข
ต้องบอกว่ามันมีสองด้านสองมุมจริงนะหลังจากที่โพสต์เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไป
มีคนมาแสดงความเห็นล่ะเยอะแยะมากมายเดี๋ยวผมจะอ่านแต่ละความเห็นนะ
อย่างแรกคอมเมนต์แรกมาบอกว่าสงสารน้องที่ต้องตื่นเช้าให้เข้าเรียนออนไลน์ให้ทันเนี่ยก็ลำบากแล้วนะ
ยังต้องมายืนเคารพธงชาติหน้าทีวีอีกนี่คือคอมเมนต์นะ ส่วนบางคอมเมนต์ก็ระบุว่าให้เด็กๆนอนให้อิ่มไปเถอะตื่นมาเรียนสักสิบโมงแล้วแต่งตัวให้เต็มที่ให้เตรียมสวยเตรียมหล่อน่าจะมีกำลังใจเรียนมากกว่าอันนี้ก็อีกหนึ่งคอมเมนต์ที่ไปในทางเดียวกัน ค่ะ ค่ะแล้วก็บางคนนะบอกว่า
อยากจะฝึกวินัยเนี่ยมันมีวิธีฝึกวินัยเยอะแยะเลยอย่างเช่นข้อความนี้บอกว่าให้เช็คชื่อก่อนเข้าเรียนสิบนาทีสิบห้านาทีก็ว่ากันไป
หรือว่าให้ถ่ายรูปแสดงว่าเราตื่นเช้าอะไรอย่างนี้

ที่มันมีเวลาบอกตอนนี้หกโมงตื่นแล้วอะไรก็ว่ากันไป
อันนี้ก็เป็นความเห็นเขาแต่จริงมันก็มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่บอกว่า

ที่อยากให้นักเรียนมีระเบียบวินัยในการตื่นเช้า
ฝึกตัวเองเหมือนกับตอนที่ไปโรงเรียนจริง
ถูกต้องเพราะว่าแปดโมงเราก็ต้องเคารพทงชาติแล้วใช่ไหม
เพราะฉะนั้นถ้าอยู่บ้านเรียนออนไลน์ตื่นมาแต่งตัวแปดโมงเคารพทงชาติ

หลายคนก็คือเห็นด้วยกับนโยบายนี้ครับ
แต่ก็เข้าใจว่าบางคนอาจจะมีความสะดวกไม่เหมือนกัน ใช่
เพราะฉะนั้นหาจุดร่วมที่มันลงตัวแล้วกันนะคะ
จะได้ประสบความสำเร็จทั้งการเรียนทั้งการสอนกันด้วย
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ
ข่าวต่อไปไปดูที่ต่างประเทศกันหน่อย
โอ้โหไปเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่น่าตกอกตกใจ
เกิดหลุมยุบครับหลุมเบอร์เลอร์เทอร์อยู่
มันยุบลงที่ลานจอดรถรถนี่ตกลงไปในหลุมหลายคันเลยครับ
ดูภาพไปเรื่อยนะคุณผู้ชมนะเห็นไหม โอ้โห หายไปเลย คุณชนะ
ยุบลงอย่างรวดเร็ว จริงครับมันเกิดเหตุแบบนี้ครับ
ที่ประเทศอิสราเอลครับ โอ้โห ตรงลานจอดรถนี่แหละครับ

รายงานนะครับระบุว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมรถดับเพลิงเจ็ดคันครับ
รีบไปยังจุดเกิดเหตุก็พบว่ามีรถยนต์หลายคันที่จอดอยู่ตรงนั้น
มันตกลงไปไง ยังเคราะห์ดีนะไม่มีคนอยู่ในรถแล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
มาถึงตรงนี้นะครับทางการเนี่ยเขาก็มีคำสั่งปิดพื้นที่ลานจอดรถและบริเวณโดยรอบโดยทันที
แน่นอนล่ะไม่รู้มันจะเกิดกับใครอีกไหมอะนะ
รายงานข่าวยังบอกอีกนะว่าหลุมยุบเนี่ยอาจจะเกิดจากผลกระทบของการก่อสร้างทำอุโมงเส้นทางใหม่ในนครเยรูซาเล็ม
ซึ่งมันเป็นเส้นทางผ่านของที่โรงพยาบาลแล้วก็บริเวณร้านจอดรถนี้ด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกด้วยว่าบางส่วนของอุโมงที่สร้างเนี่ยก็ได้รับความเสียหายจากเหตุหลุมยุบนี่ด้วยเหมือนกัน
ก็ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะว่ามันก็มีเหตุการณ์แบบนี้จริงไอ้หลุมยุบเนี่ยนะฮะ
ธรณีสูบไหมสูบฟวบลงไปแบบนี้เลย

ดิฉันเป็นห่วงกลัวคุณไม่ได้กลับมา
เดี๋ยวใครจะมานั่งอ่านข่าวกับดิฉันล่ะคะ
คุณพูดอย่างนี้ดูผมเหมือนเป็นคนดักแผ่นดินยังไงก็ไม่รู้

ใช่ผมพูดเองผมรับผิดชอบคำพูด
ไม่มีไม่มีมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ

แต่คุณไปดูเรื่องนี้กับดิฉันหน่อยค่ะคุณชนะ

เรื่องที่เขาแชร์กันที่จังหวัดระยอง

นั่นแม่พึ่งพุ่มพวงอะอ่า

กสดสวยอ่านแสนกว้างไกล
ผ่านไป เล่าไปให้จบ

คนละเรื่องคนละลาวกันเลย
พุ่มพวงหมายถึงรถที่ขายกับข้าว

แต่ว่ารถพุ่มพวงที่คุณเคยเห็น
อาจจะไม่เหมือนในเรื่องราวที่เขาแชร์ที่ในโลกโซเชียลแบบนี้ค่ะ
นี่เป็นรถพุ่มพวงแบบใหม่
แต่แบบที่เขาแชร์กันนี่คุณชนะดูเลย
นี่มันไม่ใช่รถพุ่มพวงอย่างที่ผมเคยเห็นแล้วครับ
อันนี้มันรถโอ้โหเดี๋ยวกับรถบรรทุก

รถบรรทุกหกล้อที่เขาแชร์กันเนี่ยเขาโพสต์บอก
มาดูจังหวัดระยองบ้านเราใช้รถหกล้อเป็นรถพุ่มพวง

แต่อย่างนี้คุณชนะเรื่องนี้เนี่ยเราไม่ค่อยเห็นกันใช่ไหม

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีและทีมรายการคู่กัดสะบัดข่าว

แต่พอไปถึงแหลมแม่พิมพ์อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ไม่เจออะเจอคุณคนนี้ คือคุณสุทัศน์บุญตั้งแต่งอายุหกสิบห้าปีถามว่าคุณสุทัศน์เป็นใคร ใครครับ
เป็นเจ้าของรถพุ่มพวงคันนี้ที่เราเก็บภาพมาเนี่ย แล้วเขาก็เป็นรถพุ่มพวงที่ขายของจิปาถะ
อยู่ตามริมทะเลมานานกว่าสี่สิบปีอะ ตั้งแต่พี่เขาอายุยี่สิบสองตอนนี้หกสิบห้าแล้วอะ นะแล้วเขาก็เล่าถึงเรื่องราวของรถพุ่มพวง โอ้นานแล้ว โอ้นานนะ
เขาบอกว่าใช้รถตั้งแต่รถสามล้อตุ๊กเปลี่ยนมาเรื่อยจนกระทั่งขยายเป็นรถหกล้อ
ตามภาพที่ชาวเน็ตแชร์เลยคุณชนะแปลว่าคุณสุทัศน์นี่คือเจ้าของรถหกล้อพุ่มพวงที่แชร์กันในโซเชียล
ทีนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเห็นนะคะเห็นผ่านโซเชียลนี่แหละเขาก็ตื่นตาตื่นใจถูกก็เลยกลายเป็นเรื่องโด่งดังในโซเชียล
โอ้โหเรียกได้ว่าเขาขายมันทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบของเล่นเด็กเครื่องใช้ในครัวและห่วงยางเป่าลมแก่นักท่องเที่ยว
ที่เขาเดินทางมาเที่ยวทะเล ปัจจุบันฮะทางเทศบาลเขาบอกว่าเอางี้ละกันขอละอย่าใช้เลยรถหกล้อ
ไปลองฟังเสียงคำอธิบายของเขากันดีกว่า

ไหม ไม่บอกเหตุผล ไม่บอกเหตุผลบอกห้ามใช้รถหกล้อใหญ่ ทุก เออ เพราะ หกห้าแม่ค่าเนี่ยที่นี่ใครๆก็มีรถใช่ไหม ครับ
ต้นนะ เออเขาก็เลยมาสั่งผมไม่ให้ขายหกล้อ อ่า
ก็ตอบมาแล้วอะเนาะก็คงจะมีเหตุผลของเขาแหละ
แต่ยังไงซะผมว่าเป็นเรื่องของขนาดแหละเนาะคือถ้าเป็นรถหกล้อผมว่ามันก็น่าจะดูใหญ่ไปหน่อย
อาจจะบดบังพื้นที่ของการสัญจรไปมาก นะก็เพื่อความปลอดภัยนั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ค่ะ
คือถึงแม้ว่าจะลดไซส์ลงมาให้เล็กลงแต่บอกเลยขนที่ของมาโอ้โห ของที่ขนมา
ทำไมไม่ช่วยแก้ล่ะคุณชิสา ดิฉันขำอยู่ดิฉันขออภัย
ปะโถเอ้ยของเขาที่ขนใส่รถมามันไม่เล็กเลยนะคะ
โอ้โหไม่ใช่ไม่เล็กอย่างเดียวเยอะด้วยคุณผู้ชมดูค่ะ
อะไรบ้างเนี่ยเสือมีห่วงยางมีไอศครีมด้วยอะคุณ
ครบเลยอะดิฉันว่าร้านสะดวกซื้อต้องยอมล่ะ
จริงร้านสะดวกซื้อเห็นแล้วยังอาย
อะไรจะเยอะขนาดนี้เอาเป็นว่าดูแล้วเนี่ย
มันก็เหมือนเป็นสีสันนะนะกับสถานที่ท่องเที่ยวบริเวณนั้น
ต้องมีแบบนี้ไงบางทีลูกค้านักท่องเที่ยวไม่สะดวกที่จะไปซื้อในร้าน
เห็นรถพุ่มพวงเนี่ยก็เลือกซื้อกันได้เลยสะดวกสบายดี
ดีค่ะอ้าวคุณผู้ชมฮะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันพาไปหน่อยใครที่ชอบอะไรแรงเร็ว
ไปดูนวัตกรรมที่เห็นแล้วอึ้งจริงม้าเหล็ก
มาเหล็กของจริง ต้องนี่เลยครับ ยังไงฮะ ว้าว โอ้โห มีเขี้ยวด้วย มีเขาด้วยว่ากวาง อุ้ยมีเขาด้วยอะ
คือคุณมั่นใจนะว่าเป็นม้า ม้า ม้ามังกร เขาบอกว่านี่คือม้ามังกรครับ
เขาก็เลยมีเขาเหมือนมังกรมีหนวดอะไรอย่างนี้เหมือนมังกร
มีเล่มใช้งานระยะทางประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรสนนราคาที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท
โอ้โหดิฉันว่าคนรักรถต้องตาโตเลยนะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง
โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตสนใจกันอย่างล้นหลามเลยนะคะ
บางคนก็มาชื่นชมที่เจ้าของรถในดัดแปลงรถมอเตอร์ไซค์ได้น่าสนใจ
มาชมอุเท่ดิพี่นี่ผสมกันกวางม้าควายมังกรได้ออกมาตามรูป
เดี๋ยวมันรวมเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ?
เยอะไงผสมผสานออกมารังสรรค์ได้เก๋ไก่
แต่บางคนก็บอกว่าอุ๊ยมันไม่กล้าขี่นะแบบนี้
เอ๊ะแล้วมันจะขี่ได้ไหมอะหรือว่ามันถูกดัดแปลงมากเกินไป
ถ้าไปขี่บนท้องถนนจะผิดกฎหมายหรือเปล่า
เออแบบนี้คงต้องส่งไปยังเนื้อเรื่องในวรรณคดี
นั่นก็คือเรื่อง นี่เลยพระอภัยเห็นแล้วแบบนี้
สมุทรสาคู เอาใหม่สิ อุ้ยพูดผิดเหรอ
สมุทรสาคร สมุทรสาครคุณไปสมุทรสาครพระรามสองเลยค่ะ
ที่นู่นอีกสุดสาครจ้า
ถูกแล้วนะเออเห็นไหมเก๋เก๋ทีเดียวคนรักรถก็คงชื่นชอบ

โอ้ลองงั้นกันก่อนใช่ไหม
ก่อนที่จะไปลองงั้นคุณมาลองฟังสิ่งที่ดิฉันอยากจะบอกคุณ
คือเรื่องของคำคมพ่อบ้านใจกล้า

คุณเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นพ่อบ้านใจกล้าคนนึงแหละ

ถ้าเมียยังให้ตังค์พี่ชายวันละร้อยอยู่อะ

ขับรถต้องเข้าเกียร์

ต้นเดือนหน้าเจอผัวใหม่แน่นอน

พูดถึงพริกต้องเผ็ด
แต่ถ้าพูดเรื่องเด็ดต้องผม

มีเมียแก่ต้องทำใจ
ตกใจไปเลย

โดยเฉพาะคุณชนะก่อนให้เลือกดีคุณยังมีโอกาส

เป็นคำคมพ่อบ้านใจกล้ามสนุกดี

ก็แห่ไงแห่รับรับคุณ
ผมตกใจนึกว่าจะคลอดแล้ว ยังยัง

แปลว่ามีคำคมเด็ด

วันหนึ่งคุณต้องเป็นพ่อคุณก็ต้องทำใจเอาไว้

เอาไปดูเรื่องราวของปลากันหน่อย

มันฉันอยู่ไหนอะ

ไปดูปลาช่อนหน่อยปลาช่อนส่วนใหญ่จะตัวใหญ่อวบนะ

เหรอคะ อืม

ถ้าอ้วนก็คงจะสองโลแล้วมั้ง

โอ้โหกินเบ็ดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย

เจ้าปลาช่อนตัวนี้หัวโตแต่ตัวลีบเลย

คือโอ้โหไม่รู้มันจะรีบไปไหน

โอ้โหไม่ใช่รีบแบบนั้นไม่ใช่รีบ

จริงดินี่คือปลาช่อนที่แบบมันผอมโซเลยเหรอ?
ไม่เคยเห็น หิวโหยเลยอะ
มันเลยเผลอไผลมาติดเบ็ดแบบนี้

ลิ้นไม่ดีแล้ว คุณก็รีบเหมือนกันไม่ใช่แค่ปลาช่อนหัวรีบ ขออีกทีขออีกทีขออีกทีแอป
เคชันติ๊กต๊อกผู้ที่เขาใช้แอปพลิเคชันนี้ชื่อว่านักตกปลาสายฮาเพชรบุรี
ก็ชาวเน็ตเห็นเข้าตกใจแล้วก็แซวนะว่าโอ้ยุคโควิดอดอยากจนผอมโซขนาดนี้เลยเหรอ
แต่บางคนก็บอกนะว่าเอาจริงเป็นธรรมชาติมันปลาช่อนบางทีมันจำศีล
จำศีลนี่คือต้องสวดมนต์ไหว้พระหรือยังไงฮะ
ก็ถือศิลป์ห้าถือศิลป์แปดก็ว่ากันไป
ไม่ใช่อย่างนั้น ค่ะคือมันจะไปมุดอยู่ใต้โครนใต้ดินเป็นช่วงของมัน คนละสิน
ที่มันจะไม่ออกมาหาอาหารทานใช่นะคะบังเอิญบังเอิญพี่คนนี้เขาไปตกได้ช่วงมันจำศีล
มันคงเอาฉันมาทำไมไม่มีแรงแล้วอย่างนั้น มันหมดแรงไง
เดี๋ยวปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็จะกลับมาอ้วนท้วนสมบูรณ์ตามเดิมตามธรรมชาติ
ก็แปลกดีนะ ครับ ใช่ ขอบคุณที่คุณนำเรื่องแปลกมาให้ดูกัน นะปลาช่อนลีบ
งานนี้ดิฉันอยากจะบอกว่าให้รีบเหมือนกัน รีบไปเที่ยว เที่ยว รีบไปไหน ฮะเที่ยวเลยเหรอ
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาเปิดโอกาสให้เราไปเที่ยวได้แล้วนะแต่มีเงื่อนไขมีเงื่อนไขอะไร อะไปฟังรายละเอียดกันค่ะ ยังไง

อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเนี่ยค่ะท่านผู้ว่าออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ที่ไปฉีดวัคซีนก็
คือผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีผู้ว่าวิชวุทย์จินโตนะคะให้สัมภาษณ์กับทีมงานคู่กัดสะบัด
ข่าวบอกว่าปัจจุบันนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่สุราษฎร์ธานีดีขึ้นตามลำดับนะ แล้วก็มี ครับ
แนวโน้มให้สามารถกลับมาเป็นตามปกติเหมือนเดิมได้แล้ว ก็คือสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
ใช่ โดยเฉพาะอำเภอเกาะสมุยหลายๆคนไม่ได้เรียกอำเภอชอบเรียกแค่เกาะสมุยอย่างเดียว ค่ะ
อ่าเนี่ยแหละครับสถานที่ยอดฮิตนะครับประชาชนทั่วไปเจ้าหน้าที่รัฐรวมถึงภาคของการท่องเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึงแล้ว
และเพื่อความเหมาะสมในการฟื้นฟูเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวเขาก็เลยปรับแผนเพื่อให้สอดคล้องจึงมีการปรับนโยบายดังนี้
นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้มและสีแดงอย่างกรุงเทพมหานครหรือเมืองหลักๆใหญ่ๆนะคะที่มีความเสี่ยงถ้าจะไปสมุยคุณต้องกักตัวสิบสี่วัน
แต่ถ้านักท่องเที่ยวที่มีผลการตรวจรับรองว่าตรวจเชื้อมาแล้ว
ในช่วงเวลาไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงหรือสามวันเนี่ย
แล้วตรวจพบว่าไม่พบเชื้อคุณเที่ยวได้เลย
โอ้ส่วนนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบสองโดส
ก็สามารถยื่นหลักฐานได้แล้วก็ไปเที่ยวได้เลย

มาตรการที่เข้มงวดของทางจังหวัดจริงเขาก็มีอยู่นะ
ไม่ใช่ว่าเขาจะปล่อยประละเลยนะครับ
ใครนะฮะที่มีความเสี่ยงสูงยังไงก็ต้องตรวจนะจ๊ะ
แล้วใครที่ฝ่าฝืนในเรื่องของมาตรการของทางภาครัฐเนี่ย
อันนี้เราก็ไม่แนะนำนะยังไงซะก่อนที่คุณจะเดินทาง
คุณเช็คให้ดีก่อนแล้วกันว่าคุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือไม่
ใช่ค่ะแล้วก็จะได้ปฏิบัติตามมาตรการของทางภาครัฐ
เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้โควิดมันกลับมาระบาดอีก
ผมอยากจะไปแย่แล้วเนี่ยสมุยสมุยนี่บ้านแม่ผมเลยนะ

คือชอบกินใช่ไหม

ยังไงซะไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า

รู้เพราะตอนนี้ทางกฎหมายเนี่ยเขาได้มีการเปิดเผยออกมาแล้ว

นะครับเรื่องของการสวมแมสแล้วก็หน้ากากอนามัย
หากว่าไม่ใส่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีการปรับอย่างจริงจัง

คือก่อนหน้านี้เคยมีข่าวเรื่องของการออกระเบียบการสวมแมสออกจากบ้าน
แล้วก็มีการปรับมีการตักเตือนจนบางครั้ง
เขามีคำถามไงว่า ผิดกฎหมายข้อไหนบ้าง
และสามารถยืดหยุ่นได้ในระดับไหน
วันนี้เรามีคำตอบเพราะว่าเขามีการเคาะออกมาอย่างเป็นทางการแล้วคุณชิสา
เปิดไปที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเลยค่ะ
เขาเผยแพร่ระเบียบคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ

สำหรับคนที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ
ปรับสูงสุดเนี่ยสองหมื่นบาท
แล้วเงินที่ปรับมาได้เนี่ยนำส่งเข้าคลังเป็นรายได้แผ่นดินนะคะ
คำถามคือปรับระดับไหนแล้วปรับกี่บาท
อะถ้าผิดครั้งแรกปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะ

ครั้งที่สองก็ปรับมากกว่า หนึ่งพัน บาทแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท

ค่ะผิดซ้ำแบบนี้ต้องโดนยังไง
ปรับนะครับก็คือมากกว่าหนึ่งหมื่นบาทแต่ไม่เกินสองหมื่นบาทจ้า
โอ้โหคุณคิดดูแมสอันละไม่กี่บาทบางคนเป็นแมสผ้าเสียตังค์ไม่เยอะ
ใส่ไปเถอะดีกว่าจะมาเสียตังค์เป็นหมื่นเพราะคุณไม่ใส่ จริง

เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่ามาตรการนี้เริ่มใช้แล้วนะ
เริ่มใช้วันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะออกไปไหนอย่าลืม
นี่คืออุปกรณ์สำคัญที่คุณต้องใส่ไว้ด้วยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเราไปดูเรื่องราวของน้ำใจคนไทย

อย่างภาพที่เราอาจจะคุ้นตาก็คือกรณีที่รถเมย์เสียครับ
ทำไงอะคนที่อยู่บนรถเมย์ลงมาเลยแล้วก็ช่วยกันเข็นช่วยกันดัน

ตามภาพที่เห็นพลเมืองดีร่วมแรงร่วมใจเข็นรถเมสีแดงครีม

ไม่กี่คนแต่ว่าเข็นรถคันใหญ่ได้เนี่ยเพราะพลังใจจริง
คือเข็นออกมาไม่ให้กีดขวางการจราจร
บอกว่าน้ำใจคนไทยช่วยเข็นรถเมย์เสียเหตุเกิดช่วงบ่ายสามโมงครึ่ง
ซึ่งโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่คับขันด้วยเหมือนกันนะ

พอคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปเป็นไงบ้าง

หลายคนเขาก็ชื่นชมเรื่องของน้ำใจที่มีให้กัน
แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งมุมมองเหมือนกันนะครับว่า
ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพแล้วก็หลายหัวเมืองในต่างจังหวัดนะครับ
เรื่องของรถประจำทางคือ คือก็เสียเป็นประจำจริง
ก็มีเป็นปัญหาทุกครั้งไป

ดูแลกันหน่อยเรื่องของสภาพรถเมย์

ก็วิงวอนไปแล้วกัน
มีโอกาสนะก็ปรับให้มันทันยุคทันสมัย
ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เคยใช้บริการขอสมกรนะ
ขึ้นรถเมย์ตั้งแต่สมัยสามบาทห้าสิบสตางค์

ไปอนาคตเรื่องของการขนส่งก็น่าจะดีขึ้น

คุณผู้ชมครับไปไหนดีไปต่างประเทศเลยไหม อุ้ยไปได้เหรอคะ
ไม่ไปดูข่าว ไปดูข่าวต่างประเทศ

มาพาไปดูเรื่องของการช่วยเหลือเตา

พูดถึงปากมันคอของมัน
ทำไมล่ะ คะ มี ตะขอไปติดไงโอ้โห
เห็นแล้วมันน่ากลัวจริงต้องไปช่วยเหลือมันล่ะครับ
เนี่ยฮะภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูไปด้วยนะ
เป็นภาพที่หวัดเสียวขึ้นแต่เราก็เบลอเอาไว้นะ
เรื่องของสีเพื่อจะได้ดูแล้วเนี่ยมันไม่ดูน่ากลัวจนเกินไป
ตะขอเบ็ดปลามันเข้าไปเกี่ยวปากมัน
แล้วเห็นภาพไหมตอนที่เอาออกมา
น่าสงสารมากเลยนะครับ แค่นี้ไม่พอเดี๋ยวไปดูภาพเอ็กซเรย์ด้วยค่ะเป็น รูเลย
คุณจะเห็นชัดคุณจะเห็นชัดเลยว่ามันเกี่ยวไปถึงขั้นที่ว่า
เกือบแล้วเกือบจะเข้าเบ้าตามันอยู่แล้ว
แต่นี่คือการเอ็กซเรย์จากด้านข้างไงแต่ถ้าดูจากด้านหน้า
คุณจะเห็นว่าอีกไม่กี่ต้องเรียกว่ามิลลิเมตร
ใช่ นะไม่ใช่เซนติเมตรมันมันนิดเดียวจริงจะเข้าตาอยู่แล้วอะครับ
ทีมแพทย์ก็ต้องใช้ยาชายาแก้ปวดนะในการดูแลในการบำบัดเบื้องต้นก่อน
แล้วจากนั้นก็เอากันไกลตัดส่วนที่เป็นแง่งออกมา
แล้วค่อยดึงตะขอย้อนออกมาพอดึงออกมาได้เห็นเลยว่ารูใหญ่มากเลยคุณชนะ
อ้าวเนี่ยครับจากรายงานข่าวระบุว่าเมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งทางแพทย์ระบุว่ามันโชคดีจริง ที่ถึงมือแพทย์ได้อย่างทันควันทันเวลา
อย่างที่ผมบอกต้องนับเป็นมิลลิเมตรจริงที่ตัวปลายแหลมกำลังจะทิ้มลูกกระตามันอยู่แล้ว
คือถ้าทิ้มลูกตาแล้วก็โอ้โหมันจะร้ายแรงยิ่งกว่านี้อีกนะครับ
แต่ท้ายที่สุดนะอาการมันก็ดีขึ้นเรื่อย
คุณหมอบอกนะคะว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าเอียวิกเนี่ย
เป็นหนึ่งในสัตว์เก้าตัวที่มารักษาเพราะว่าถูกตะขอเบ็ดตกปลาเกี่ยว
แสดงว่าพื้นที่นี้เนี่ยนะมีการตกปลาเยอะนะ
ยังไงก็ฝากสอดส่องดูแลกันด้วย
บางทีเราอาจจะตกปลาแต่อาจจะได้เต่าแบบนี้มามันก็สงสารมันเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์มากันมาได้นะ
ใช่ค่ะช่วงนี้พักกันแป๊บเดียวค่ะคุณผู้ชม
ช่วงหน้านะคะจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไปปั๊มแต่ไม่ได้ไปเติมน้ำมัน
อ้าว แล้วไปทำไมอะงั้นกลับมาตามต่อแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าวช่วงสุดท้ายนี้ต้อนรับแขกรับเชิญ

คุณจรสันและคุณเอลินจากอัมมาโด

สวัสดีทั้งสองท่านครับ
โอ้โหมาเจอกับพวกเราวันนี้นะตื่นเต้นจริงๆเลยเห็น ยิน

มาแบบนี้ผมว่าให้เขาช่วยอ่านข่าวเล่าข่าว
เลยดีกว่าไหม เรื่องของอะไรไปปั๊มอะไรสักอย่าง โอ้โห ปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มปั๊ม คือเรื่องของเรื่องคุณแม่เขาบอกว่าคุณลูกบอกว่าทำกุญแจหายบ่อย
ไปปั๊มเถอะลูกจะได้แบบว่ามีกุญแจสำรอง ลูกก็เชื่อฟังอะสิ เอาไว้ใช้งาน
ก็เลยไปปั๊มแบบนี้ น้องครับครับพอดีทำกุญแจหายครับครับแล้วที
นี้แม่บอกว่าให้เอามาปั๊มครับ ให้เอามาปั๊มครับ ให้เอามาปั๊มครับ นี่นะครับพี่ไปจอดรถหน้าเซเว่นนะครับ แล้วไปถามพนักงานเซเว่นดูครับ อ่า ถามพนักงานเซเว่นใช่ไหม
ครับ แล้วเอากุญแจมาปั๊มไปถาม
งานเซเว่น ครับ อ๋อโอเค เอามาปั๊มแล้วครับ อ๋อโอเค
โอ้โหไปถามพนักงานฟาร์ม
งั้นไปถามพนักงานว่าเอ้าก็เนี่ยมาปั๊มมาปั๊ม
พนักงานบอกให้ไปถามพนักงานร้านสะดวกซื้อเลย
ถ้ามัวแต่ถามพนักงานปั๊มแล้วก็เดี๋ยวมีเรื่อง
จริงถ้าเกิดมีลูกชายแบบนี้นะ
ถ้าเกิดว่าอยากตัดเสื้อนี่ไม่ต้องไปหาหลวงพ่อเลยเหรอครับ ทำไมอะ
ทำไมอะ ไปวัด ต้องไปวัดครับ
แวบแววอย่างแห้งครับ อย่าง
แห้งเลยมุกนี้ครับ โปรดิวเซอร์ บอกผมมาครับ มานี่ มานี่ก่อน มาเฮ้ยคุณ จันสันดีอะ คุณชนะกลับมานั่งก่อน คณะกรรมการเนี่ย
นี่ก่อนฮะให้ผมจะขายของก่อนครับ ฉันว่าดีให้คุณให้พี่จอนสันมาดี พูดเองเล่นเองได้ ใจคอไม่ค่อย
ใจคอไม่ค่อยดี วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่าน
กันด้วยและที่สำคัญรายการต่อไปติดตามกันกับพี่ชายและพี่สาวของผม
คุณเบิร์ตนัทพงศ์และคุณกระตินวราพรกับข่าวเย็นนะจ๊ะ
ต้องลากันไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดี ครับสวัสดีค รับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป